มาดูมุมมองของประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกันบ้างนะครับ
อาจารย์มีชัยวันนี้ก็เปิดเวทีให้สื่อมวลชนสักถาม
เป็นช่วงสุดท้ายเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว
ก่อนจะเข้าสู่วันลงเสียงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ

สิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดว่าจะไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ
และจะรับร่างรัฐมนูลรวมถึงคำถามพ่วงเนี่ย
ก็คือผ่านทั้งสองอย่างทั้งสองคำถามนี้
ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ทำให้อุ่นใจมากยิ่งขึ้นครับ
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
หรือว่ากรทได้จัดกิจกรรมพบกับสื่อมวลชนในช่วงโค้งสุดท้าย
ก่อนการลงประชามติวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
โดยนายมีชัยพูดกับสื่อมวลชนว่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคอสชบอกว่าจะออกมาใช้สิทธิ์รับร่างรัฐธรรมนูล
ทั้งสองหัวข้อทั้งสองคำถามก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อุ่นใจ
ส่วนกรณีที่นายสมชัยศรีสุธิยากรเคยตัดเพาะเอาไว้ว่า
สุดท้ายไม่ว่าผลการทำประชามตินั้นจะออกมาเป็นอย่างไร
กรทและกรกตจะต้องกลายเป็นแพะอยู่ดี
นายมีชัยตอบว่าเรื่องนี้เองเนี่ยก็ไม่สามารถจะไปคาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้
เพราะถ้าหากว่าสุดท้ายสังคมจะมองว่าเป็นแพ้
ยังไงก็คงต้องเป็นไปตามนั้น
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของอาจารย์มีชัยครับ
การที่ท่านนายก ออกมาใช้สิทธิในฐานะประชาชนของท่านเนี่ย
มันก็ทำให้เรา อุ่นใจว่า ไม่มีใครไปบิดเบือน
เพราะมีคนไปบิดเบือนแล้ว ว่านายกรัฐมนตรีสั่ง สนชไม่ให้รับ
ส่วนเรื่องแพะนั่นนะ เวลาที่คุณจะเป็นแพะเนี่ย
คุณคาดการณ์ไม่ได้หรอก เวลาบทมันจะเป็นมันก็เป็น
เพราะฉะนั้นจะไปคาดการณ์อะไรมัน
คุณผู้ชมครับสำหรับการเดินสายพบกับสื่อมวลชนของอาจารย์มีชัย
ในช่วงโค้งสุดท้ายของการทำประชามติ
ถือว่าได้เดินสายมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้ปฏิเสธที่จะไปร่วมเวทีดีเบตของกกต.
โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากให้เกิดการเผชิญหน้า

แล้วเดี๋ยววันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ผลจะเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดติดตามได้ตลอดทางไทยรัฐทีวีนะครับ